กรณีเจ้าสัวเปรมชัยพร้อมกับพวกเข้าป่าไปล่าเสือดำเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้เก้าคดีคือมีการดำเนินการอยู่
คือมีการส่งสำนวนฟ้องสู่อายการเรียบร้อยแล้ว

ต้องแบ่งเป็นสามส่วนคดีของนายเปรมชัยกับพวกและตัวนายเปรมชัย
คือถ้าคดีของนายเปรมชัยเจ้าของบริษัทอิตาเลียนไทยกับพวกรวมสี่คน
เข้าป่าเป็นเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่โนเรสวนด้านตะวันตก
เมื่อช่วงวันที่สี่กุมภาพันธ์เนี่ย
ตรงนี้เป็นคดีอาญาอยู่ในท้องที่ของสพทองผาภูมิกาญจนบุรี
ถูกแจ้งเก้าข้อหาทั้งสี่คนเนี่ยเก้าข้อหา

แต่หลังจากเกิดเรื่องนี้แล้วมีการไปค้นบ้านของนายเปรมชัยที่กรุงเทพ
แล้วไปเจอหลักฐานสำคัญหลายอย่างนายเปรมชัยเลยโดนอีกสามข้อหา
ข้อหาที่ว่าก็คือเรื่องของงาช้างเรื่องของอาวุธปืน
อันนี้อยู่กับตำรวจปทศ
อันนี้เพราะว่านายเปรมชัยโดนคนเดียว
เพราะคนบ้านพักของนายเปรมชัยจะมีที่โดนด้วยก็คือ

ตอนนี้ สาม คดีเนี่ยกำลังรอวันที่จะส่งฟ้อง

ซึ่งวันจันทร์หน้าจันทร์ที่ สิบเก้า มีนาคมเนี่ยนายเปรมชัยจะต้องมารับ
บข้อกล่าวหาในข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงาน เพราะว่าเรื่องงาช้างกับอาวุธไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว

กับตำรวจปทศรับทราบไปเรียบร้อยแล้ว

ซึ่งคดีครอบครองซากสัตว์ป่าคุ้มครองโดยผิดกฎหมาย

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สั่งเลยนะ
ให้เร่งรัดคดีให้เสร็จภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้
ทีนี้คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าแต่ละคดีกันนะคะ
คดีครอบครองซากสัตว์ป่าคุ้มครองโดยผิดกฎหมาย
ก็คืองาช้างที่บอกว่าเจอสี่กิ่งเนี่ยแหละค่ะความคืบหน้า
ตำรวจก็กำลังประสานอยู่กับทางกรมศุลกากร
ไปตรวจสอบซิว่ามีประวัติการนำเข้างาช้างแบบถูกต้องไหม
ถ้าเกิดว่าผิดเนี่ยก็จะต้องดำเนินการตามพรบศุลกากร
รวมถึงจะประสานไซเตสว่างาช้างเนี่ยมันมีการแจ้งข้อหาไว้หรือไม่
ถ้าเกิดว่ามีก็จะต้องแจ้งข้อหารักทรัพย์
ซึ่งอำนาจในการดำเนินการเป็นของอายการต่างประเทศ
คืองาช้างสี่กิ่งสองคู่ในบ้านพักของนายเปรมชัยที่กรุงเทพเนี่ย
ผู้ที่ครอบครองเป็นชื่อของภรรยาของนายเปรมชัย
ผู้ที่เซ็นรับรองว่าเป็นงาช้างไทยนะ
เอาไปขึ้นทะเบียนกับทางการที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนได้เนี่ย

เพราะว่านายเปรมชัยแม้ว่าจะไม่ได้ครอบครอง

แต่ถือว่าเป็นผู้ที่เก็บไว้ในบ้านพัก
จะเอาไว้ดูแลชื่นชมประดับบารมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ส่วนเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนโดยผิดกฎหมายเนี่ยนะคะ
ก็พบอาวุธปืนผิดกฎหมายหกกระบอก
จากสี่สิบสามกระบอก
ไปตรวจพบที่บ้านพักของนายเปรมชัย
ก่อนหน้านี้ที่เราเคยนำเสนอข่าวไป

อีกหนึ่งคดีคุณภาคภูมิเรื่องของการติดสินบนเจ้าพนักงาน
ถ้าท่านยังจำกันได้ก็คือวันที่
ชุดของเจ้าหน้าที่ชุดของหัวหน้าวิเชียนนะฮะ

ตกไปควบคุมตัวนายเปรมชัยกับพวกได้
แล้วก็ส่งตัวไปที่สพทองผาภูมิกาญจนบุรีให้ดำเนินคดีต่อเนี่ย
มันมีคลิปเสียงคลิปหนึ่งที่หลุดออกมา
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปเสียงเดียวกับกรณีการติดสินบน
เจ้าหน้าที่มีหลักฐานแล้วบอกว่ามันถูกลบออกไป
เพราะตอนแรกเนี่ยถูกมองว่าเป็นการปล่อยออกมา

ว่าจับเขาได้แต่ก็พยายามจะต่อรองเขานะอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ตกลงไปมาเนี่ยมันคือเสียงพยายามติดสินบนเจ้าพนักงาน
เป็นเสียงของนายยงโดดเคลือคนขับรถของนายเปรมชัย
หนึ่งในสี่ผู้ต้องหานะครับที่มีการเรียกติดสินบนกันนะฮะ
ลักษณะของการยื่นข้อเสนอให้เป็นสิ่งของเครื่องใช้เกี่ยวกับการเดินป่าให้กับเจ้าหน้าที่นะฮะ
ตรงนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการป้องกันและปราบราม
การทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการหรือปปได้มีมติ
จะแจ้งข้อหากับนายเปรมชัยพร้อมกับนายยงโดดเคลือ
คนขับรถด้วยนะเพราะมีเสียงอยู่ในคลิปนะครับ
โดยให้มารับทราบข้อกล่าวหาร่วมกันติดสินบนเจ้าพนักงาน
ในวันที่สิบเก้ามีนาคมนี้นะครับ
เป็นลักษณะของการพูดจูงใจให้เจ้าหน้าที่คล้อยตามนะครับ
เดี๋ยวลองฟังคลิปเสียงเนี่ยตอนนั้นมีการ
โอ้โหเผยแพร่มาแล้วก็ได้ฟังกันนะครับ
เราให้ท่านฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทหารพม่าโอ้ รองเท้าแตะ ไทยแดงอะ พอเห็นก็บอกคุยกับท่าน ผมบรรทุกไปเลยนะร้อยกว่าคู่ อ่ารองเท้า หาเนี่ยคุณบูธ แล้วก็แบบ แล้วก็ ชุด ชุดนี่
ทำธุรกิจเดียวกันก็ต้องเนาะเออเปิดทางไว้ก่อน ไม่นาน
ไม่น่าพลาดเข้ามาไม่น่าเอาปืน มาเลย ไม่น่าเอาปืนมาขนาดนี้ ก็ ถือว่าเสียดายโอกาส เรามาเที่ยวปกติกันเนาะ
นี่เขายึดก่อนนะไม่ยึดมั้งติดต่อคืนได้
มันมันมีทะเบียนอะ เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่มาคุยนะ
มันก็มีช่องของมันกฎหมายมันก็มีช่องนั้นแหละ
เอามาไม่ใช่เอามาป้องกันตัวด้วยมาชิงสัตว์ป่าด้วย